อาม่าเนี่ยหาบหาบขายนะเลี้ยง หาบขายก๋วยจั๊บ
เลี้ยงลูกลูกมา แต่ว่าพ่อพี่อะ ครับผม

ซอสเย็นตะโฟครับ ครบสี่รสเลยครับผมอืม
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด

ตอนนี้ถ้าร่วมก็คือ ยี่สิบ ปีแล้วครับผม

วัตถุดิบถ้าพูดให้ดูแบบง่าย
ง่ายก็คือเราก็เอาวัตถุดิบที่ซื้อตามตลาดก็ได้

เราต้องคัดของที่ดีที่สุดเพราะเราเหมือนกับเรากำลังจะทำอะไรแก้บนนะครับ อืม

ที่จะมาชวนเติมพลังด้วยเมนูเส้นอนาชาติ
ไปกับนักเล่าเส้นที่หล่อที่สุดในประเทศไทยกันแล้วจ้า
หลังจากที่เฮียน็อตพาไปเยือนเมืองชากังราว
หรือจังหวัดกำแพงเพชรไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว
พอเดินทางกลับมาเฮียเขาก็ใช้เวลากว่าหนึ่งสัปดาห์
เพื่อหาเมนูเส้นนานาชาติที่เจ๋งและดีที่สุดมาฝากคุณผู้ชม
ซึ่งการกลับเข้ามาเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในมหานครวันนี้
เฮียน็อตขอพาไปตะลุยย่าน อาร์ ซี เอ
แหล่งแสงสีของผีเสื้อราตรีทั้งหลาย
แต่รู้กันหรือเปล่าคะว่าตอนกลางวันที่นี่เนี่ย
ก็เป็นแหล่งรวมของอร่อยที่ดึงดูดให้นักชิมต้องมาลิ้มลองเหมือนกัน
ซึ่งการเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องในย่านอาซีเอวันนี้
จะมีทั้งก๋วยจับน้ำข้นสูตรอาม่า
เก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปีที่ร้านเชฟทรง
ต่อด้วยเย็นตะโฟเข้มข้นครบรสจากร้านปูเย็นตะโฟ

แล้วไปอร่อยกันต่อกับสปาเกตตี้เบซิลเบคอน
และเส้นใหญ่ราดหน้าหมูสับโบราณที่ร้านเบบี้สเต็กเจ้าเก่า ยี่สิบ ปี
ที่ก๋วยเตี๋ยวแก้บนค่ะ
อุ้ยนี่แค่ไฮไลท์ก็ตื่นเต้นสักขนาดนี้

ถ้าอยากรู้ก็รีบตามตัวพ่อแห่งวงการเส้นของประเทศไทยไปเลยจ้า

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ

ผมพาคุณผู้ชมไปตระเวนทานเมนูเส้นในต่างจังหวัดกันมานะครับ

สัปดาห์นี้นะครับผมจะพามาตระเวนหาเมนูเส้นในกรุงเทพหานครครับ
วันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
หลายคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศของย่าน อาร์ ซี เอ ในยามกลางวันแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องติดตามรายการของเราให้ดี
เห็นได้จากหนุ่มสาวชาวออฟฟิศและอีกหลากหลายอาชีพนับพันคน
วิถีชีวิตในช่วงเช้าซ้ายบ่ายเย็น
แต่ไฮไลท์เนี่ยก็เห็นจะเป็นช่วงเที่ยงที่ทุกคนออกมาพักกลางวัน
ดูแล้วเรียกว่าแน่นกันทุกร้านเลยทีเดียวค่ะ
แต่ภารกิจหลักของเล่าเส้นเป็นเรื่องก็คือการตามหาเมนูเส้นอนาชาติมาฝากคุณผู้ชม
ด้วยเรื่องราวของก๋วยจับน้ำข้นร้านเชฟทรงค่ะ
ร้านนี้เขาเอาสูตรก๋วยจั๊บเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปีของอาม่า
และสูตรขาหมูพะโลสี่สิบปีของคุณพ่อ
ผสมผสานเป็นก๋วยจั๊บสูตรเฉพาะ
ร้านนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง

นำเอาสมบัติของอาม่ากับสมบัติของคุณพ่อ
มาผสมผสานรวมกันจนได้อัญมณีชิ้นใหม่ครับ

ก๋วยจับอาม่าเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงครับ
ก็อาม่าเนี่ยหาบหาบขายนะ

ทีนี้พ่อพี่เนี่ยทานมาตลอด

แต่ว่าพ่อพี่ชอบเรื่องขาหมู
ก็เลยดึงเอาพะโล้จากอาม่า

ทีนี้พ่อก็อยากจะเอาก๋วยจั๊บอาม่าเนี่ยกลับมา

ก็เลยอยากจะแบบเออบอกพ่อเออเอาอาม่ากลับมาลองทำดีกว่า
เปิดร้านอาหารแล้วก็ได้สูตรก๋วยจั๊บพัฒนาขึ้นมาใหม่กับคุณพ่อ
ก็เลยได้มาเป็นก๋วยจั๊บตั้งชื่อให้เกียรติอาม่า

จับอาม่าก็นำเอาสองอย่างผสมผสานรวมกัน
ระหว่างขาหมูของคุณพ่อกับก๋วยจับอาม่ามาผสมกัน

อยากรู้แล้วว่าสูตรก๋วยจับอาม่ากับสูตรของคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไง

แค่ได้ฟังตำนานกว่าจะมาเป็นก๋วยจับอาม่าแห่งย่าน อาร์ ซี เอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าความเก่าจากสองสูตรระดับตำนานนี้

เส้น กับเส้นนะครับผมเรามาดูน้ำพะโล้กันดีกว่านะครับในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ ครับ รวมกัน มันจะเป็นเครื่องเทศอะนะ หลาย ๆ

เราทำขาหมูอยู่แล้วเราก็จะมีส่วนผสมน้ำบางส่วนเติมลงมา
ลดลงตัวมากขึ้นใช่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็

แล้วก็ในส่วนของความพิเศษของก๋วยจั๊บเนี่ย

ถ้าของอาม่าจริงที่ไม่เหมือนใครเลยน่ะ
ของเราจะมีคนจีนเรียกบะเต็งหรือว่าหมูหวานเนี่ย

รสมันจะยิ่งแบบชูรสขึ้นมา
ไม่เคยเห็นเลยอะก๋วยจับใส่บะเต็งแบบนี้

นี่เลยนะฮะบะเต็งนี่สูตรอาม่าเลยนะฮะ

ก็คงจะคุ้นเคยกับบะเต็งเป็นอย่างดีค่ะ
เพราะบะเต็งหรือหมูเคี่ยวซีอิ๊วนี้
ถือเป็นไอเทมเด็ดที่ไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มข้าวสวย

ด้วยรสชาติความเค็มหวานกลมนี้

ก็จะช่วยชูรสชาติให้มีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ

ที่เขาเรียกก๋วยจับก็เพราะเหตุผลนี้

เครื่องในมีทุกอย่างทำสะอาดเรียบร้อย
มีทั้งไส้หัวใจลิ้นกระเพาะลิ้นกระเพาะ

อ่าหนังหมูเลือดเต้าหู้เลือดเต้าหู้
ตัวเลือดตัวนี้เอ๊ะทำไมเราต้องใส่ใบเตยลงไปด้วยอะ
เลือดนี่ไม่มีวิธีการต้มของมันนะคะ

ตัวนี้ก็ใบเตยมาช่วยในการ แล้วพอ
เวลาจะทานก็ต้องแช่ไว้ในน้ำพะโล้นิดนึง
ให้ความเค็มความหอมมันซึมเข้าไปในเลือดมันจะได้กัดแล้วอร่อยอุ่นแบบหอมอะ
กว่าชนิดเลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกเยอะแยะสำหรับคนไม่กินเครื่องในก็จะมีเครื่องอื่นให้เลือกด้วย
มาดูตรงนี้เส้นนะครับ เส้นก็จะทำร้อนร้อนอะมันก็ตอบว่าเพราะมันความอร่อยของก๋วยจั๊บมันก็อยู่
มันจะหอม ใช่ อันนี้คือทำใหม่แล้วก็เติม แล้วก็อันนี้หม้อเนี้ยมันจะเก็บความร้อนได้นานกว่า อ๋อคือนี่อุ่นตลอดเวลาเลย ถ้าเครื่องเคราคับชามแต่เส้นก๋วยจั๊บดันเละและไม่ร้อนก็คงจะ
ทานไม่อร่อย พี่เก๋เขาจึงให้ความใส่ใจในขั้นตอนการต้มเส้นเป็นพิเศษ โดยการต้มเส้นก๋วยจั๊บในแต่ละครั้งนะคะ ต้องตั้งน้ำให้เดือดจัด
จากนั้นค่อยใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปทีละนิดทีละนิด แล้วหมั่นคนเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เส้นก๋วยจั๊บจับกันเป็นก้อน
พอเส้นเริ่มสุกก็จะเติมแป้งมันละลายน้ำลงไป ต้มต่อสักพักก็จะได้เส้นก๋วยจั๊บที่มีกลิ่นหอมเหนียวกำลังดี
จากนั้นก็จะยกไปเทใส่ถังไม้ที่มีฝาปิดเพื่อรักษาอุณหภูมิให้ร้อนระอุอยู่ภายใน
อีกทั้งยังทำให้เส้นไม่เละและไม่จับตัวกันเป็นก้อนอีกด้วยจ้า
แม้รู้ถึงความใส่ใจในการต้มเส้นแล้วก็เริ่มอยากจะลองทานซะแล้วล่ะ
เป็นเหมือนกันไหมคะคุณผู้ชม
ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโดยไลปอนเอฟ
หยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
เอาล่ะก่อนจะเช็คความอร่อยนะครับต้องขอเช็คความสะอาดของภาชนะที่ร้านก่อนนะฮะ
เรามีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดอย่างไรบ้างครับ
เราก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถขจัดทั้งคราบคาว แล้วก็ล้างได้สะอาด อืม
เพราะก๋วยจั๊บเป็นเมนูที่มีความมันจากตัวแป้งหากทิ้งไว้นานๆอาจจะเป็นคราบฝังแน่นได้
เราจึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดีที่สามารถขจัดคราบมันและกลิ่นคาวได้สะอาดค่ะ
และอีกอย่างถ้าจานชามที่ล้างเสร็จแล้วยังมีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดอยู่
มันก็เหมือนล้างไม่สะอาดใช่ไหมล่ะคะ แต่เมื่อใช้ ไลโปเนฟ แล้วปัญหานี้ก็หมดไปค่ะ
ผมอย่างนี้ใช้น้ำยาล้างจานอะไรเนี่ย โอ้โหนี่นะฮะถ้าใส่ใจในเรื่องความสะอาดแบบนี้นะครับผมก็ขอรับรองว่าผู้บริโภคอย่างเราก็จะอุ่นใจ ไลบอนเอฟค่ะ
ขอรับรองว่าร้านเชฟทรงเป็นร้านสะอาดคอนเฟิร์มครับ
เช็คความสะอาดกันไปแล้ว พี่เก๋ก็รีบจัดก๋วยจั๊บน้ำข้นขึ้นโต๊ะให้เฮียน็อตได้ลิ้มรสกันทันทีค่ะ
สำหรับตัวจริงเรื่องเส้นอย่างเฮียน็อตแล้ว
มาแบบพิเศษทั้งเส้นทั้งเครื่อง
แต่ถ้าเฮียกลัวจะทานไม่ไหวแล้วก็ส่งมาทางนี้ได้เลยนะคะ
รับรองว่าเกลี้ยงชามแน่นอนน่ากินสักขนาดนี้
พร้อมที่จะชิมแล้วนะครับผมกับเมนูก๋วยจับสูตรอาม่า
ผสมผสานกับข้าวขาหมูของสู่คุณพ่อ

ชิมก่อนนะ
เลยบ้านนี้ใครใหญ่ อาม่าใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม
กินเข้าไปเนี่ยรสชาติของก๋วยจับมันนำมาก่อน

อันนั้นคุณพ่อต้องตามอาม่าอยู่แล้ว

ที่เราเห็นว่ามีการอุ่นตลอดเวลาก็เพื่อตรงนี้แหละ

ที่นำเอาสมบัติของทั้งอาม่าและคุณพ่อ

ก็เป็นสาวออฟฟิศมาก่อนเนาะ

คนก็หาอยากได้อะไรอร่อยอร่อยใกล้ๆ

เราก็เลยเอาภูมิปัญญาของสองของสองท่านเนี้ย
มารวมกันเป็นเมนูนี้

สาวออฟฟิศชาวออฟฟิศแถวเนี้ยได้อร่อยกัน ค่ะ ถ้าที่ร้านนี้นะคะ เปิดมาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ แต่คุณพ่อเนี่ยขายขาหมูมาอยู่ประมาณ สี่สิบกว่า ถูกอกถูกใจกันใหญ่เลย เปิดมานานหรือยังครับ สามปีแล้ว
พ่อโอเคไหม เขาก็น่าจะภูมิใจนะลึกๆ แล้วเขาก็ดีใจแหละได้ทานก๋วยจั๊บ น่าจะภูมิใจนะ
เหมือนได้ทานฝีมือแม่เขาเองเหมือนได้
ตอนเด็ก ที่ก่อนไปโรงเรียนต้องทานก๋วยจั๊บฝีมืออาม่าตลอด ก่อนจะไปอยู่บ่อย ใช่ค่ะ
กันแล้วกับก๋วยจับสูตรโบราณกว่า ห้าสิบ ปี

ถ้ามีจนหยุดก็จะบอกลูกค้าผ่านโซเชียลนิดนึง